พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการพนันนะคะสิ่งที่ตามมากับยูโร
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่บุกจับโต๊ะพนันฟุตบอล ย่านรามคำแหงค่ะ สองจุด
การบุกจับครั้งนี้นะคะได้นักพนันแปดคนแล้วก็ผู้ดูแลโต๊ะพนันอีกสองคนค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ
กองบังคับการปราบปรามนำกำลังคอมมันโดกองปราบปราม
เข้าบุกตรวจค้นจับกลุ่มโต๊ะพนันฟุตบอลภายในซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม
และภายในซอยรามคำแหง ยี่สิบเก้า ค่ะ
จุดแรกคุณผู้ชมคะภายในซอยรามคำแหงห้าสิบสามเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สูงห้าชั้น
ด้านบนเนี่ยนะคะเปิดเป็นหอพักทั้งรายวันแล้วก็รายเดือน ส่วนชั้นล่างเปิดเป็นโต๊ะพนันฟุตบอล
ซึ่งขณะที่ตำรวจเข้าตรวจค้นสามารถจับกลุ่มนักพนันได้สามคน
แล้วก็พบโพยพนันฟุตบอลจำนวนหนึ่งก็เลยเก็บไว้ตรวจสอบแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะพบนายอภิชาติเพชรประกอบอายุ ยี่สิบห้า ปี รับว่าเป็นผู้ดูแลโต๊ะพนันฟุตบอล
แล้วก็อ้างว่าได้รับค่าจ้างวันละห้าร้อยบาทเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น
อีกจุดค่ะที่เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนะคะภายในซอยรามคำแหง ยี่สิบเก้า แยก สอง
จุดนี้สามารถจับกลุ่มนักพนันได้ ห้า คน พร้อมตรวจยึดคอมพิวเตอร์ได้ ห้า เครื่อง
โพยพนันฟุตบอลแล้วก็เงินสดของกลางอีกจำนวนหนึ่ง
จับกลุ่มนายประดิษฐ์สุทธะอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นผู้ดูแลร้านอ้างว่าเจ้าของร้านชื่อเฮียกุย
ซึ่งขณะที่ตำรวจเข้าตรวจค้นเจ้าของร้านคนนี้นะคะไม่ได้อยู่ที่ร้านค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามพฤติกรรมของเจ้ามือรับแทงพนันฟุตบอล
ก่อนที่จะพบว่าบริเวณซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม มีการเปิดโต๊ะพนันฟุตบอลก็เลยนำกำลังเข้าตรวจสอบ
แต่ขณะที่กำลังตำรวจเข้าตรวจสอบเนี่ยนะคะคนดูแลโต๊ะพนันฟุตบอลก็ได้ฉวยโอกาสลบข้อมูลในคอมพิวเตอร์
ตำรวจก็อยู่ระหว่างกู้ข้อมูลกลับคืนมาแล้วก็ตรวจยึดคอมพิวเตอร์ไว้ตรวจสอบไว้เป็นของกลาง
แล้วก็จะนำของกลางพร้อมกับผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของท้องที่ต่อไปค่ะ